อีกหนึ่งเรื่องค่ะต้องบอกว่าอุอาจอีกเหมือนกันนะคะ
เกิดขึ้นที่สกลนครเป็นเหตุยิงกันตายนี่แหละค่ะ

คือแล้วคนก่อเหตุเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเพิ่งเคยก่อเหตุครั้งแรกนะคะ
ประวัตินี่คือโชคโชนเลยมีคดีติดยา
มีคดียิงตำรวจแล้วอยู่ระหว่างประกันตัวด้วย
แล้วก็มายิงกลุ่มวัยรุ่นนี้อีกนะคะ
จนตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าบาดเจ็บสาหัสหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
หนึ่งหลังจากก่อเหตุเสร็จกลับบ้านเล่นโซเชียลโพสต์เฟซบุ๊ก

ท้าทายเลยบอกว่าอยากเจอหิวมีดหิวปืนเมื่อไหร่บอกเลย

อะโอ้โหให้ดูก่อนเลยเนี่ยนี่คือโพสต์ของเขาเนี่ยเห็นไหมคะ
หิวมีดหิวปืนช่วงนี้อยากเจอเจอได้ทุกม่องคือเจอได้ทุกที่
และนี่คือคุณเพิ่งก่อเหตุกราดยิงคนอื่นมานะคะ

ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันหน่อยหวังว่าตำรวจคงตามจับตัวได้ไม่ยากนะคะ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็ตำรวจที่สพสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับแจ้งมานะคะ
ว่ามีวัยรุ่นถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
คนหนึ่งเนี่ยคือนายรินพัฒน์งามเสมออายุสิบเก้าปี
อีกคนนึงคือนายวิชัยปาสาอายุสิบห้าปีค่ะ
นายรินพัฒน์เนี่ยโดนยิงหัวเป็นรูเลยนะคะ
คือกระสุนฝังในอยู่ที่ศีรษะด้านหน้าข้างซ้าย
ลำตัวก็มีบาดแผลถลอกทั่วร่างกาย
ส่วนนายวิชัยที่อายุสิบห้าปีนี่คนนี้หนักเลยค่ะ
มีบาดแผลที่ขาที่แขนซ้ายหายปลาร้าก็หัก
กระดูกเชิงกรานก็แตกแถมยังซี่โครงหักทิ้มปอดด้วย
หมอเนี่ยรีบส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
มือปืนที่ก่อเหตุก็คือนายบุษกรไกรเพชรนะคะอายุยี่สิบหกปี
พอก่อเหตุเสร็จให้ดูหน้าตาหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ
นายบุษกรเนี่ยก่อเหตุเสร็จก็หนีไปพร้อมกับแฟนสาว
ที่เกิดเหตุคือถนนราดยางสายสี่แยกจานเตยไปบ้านสังใหญ่ในอำเภอสุวรรณภูมินะคะ
เรื่องราวความเป็นมาก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะ
กลุ่มของผู้ตายแล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคันเขาพากันไปดูหมอลำที่วัดบ้านสาหร่ายค่ะ
จากนั้นก็ขี่รถออกมาจากงานเพราะเอิญมาเจอกับนายบุษกรมือปืนคนนี้
แล้วก็แฟนสาวของนายบุษกรที่ชื่อจ๋าที่ปั๊มน้ำมันริมถนน
หนึ่งในผู้บาดเจ็บก็คือนายรินพัฒน์เนี่ยรู้จักกับจ๋า
เป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมาก่อนก็เลยพูดคุยกันแวะพูดคุยกัน
จ๋าก็บอกว่าเออเดี๋ยวให้เหล้าหนึ่งขวดก็ตกลงกันแบบนั้น
พอพูดคุยกันเสร็จปุ๊บนายบุษกรกับจ๋าเนี่ยก็ขี่รถ
ส่วนกลุ่มนายนารินพัฒน์แล้วก็ผู้ตายนายรินพัฒน์แล้วก็ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็ขี่ตามหลังไปอีกสามคัน
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะที่ตอนแรกตกลงกันว่าจะให้เล่าใช่ไหม
ปรากฏไม่ได้ให้เหล้าค่ะให้ลูกปืน
อยู่อยู่นายบุษกรนะคะหยิบปืนออกมาจากเอว
แล้วก็เอี้ยวตัวผ่านแฟนสาวไปนะทั้งที่ตัวเองยังขี่รถอยู่นะไม่ได้จอดนะ
เอี้ยวตัวหันหลังไปแล้วก็ยิงใส่กลุ่มที่ขี่ตามมาข้างหลัง
แบบไม่ยั้งท่านี้เลยคุณผู้ชม
เนี่ย เออ ทำเป็นในหนังเลยนะเนี่ย
กราดยิงเขาแบบนั้นเลยค่ะครับพอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ย
กระสุนก็เจาะเข้าหน้าผากนายรินพัฒน์เลยเพราะเขาเป็นคนขี่
ก็โดนเข้าไปเต็มค่ะรถก็เลยเสียการควบคุม
เสียหลักไปชนกับต้นไม้ริมถนนนายรินพัฒน์กับนายวัญชัยที่นั่งซ้อนมาด้วยกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็จักรยานยนต์กระเด็นตกลงไปในคูน้ำ
เพื่อนที่ขี่ตามกันมาก็เลยรีบลงไปช่วยนำขึ้นจากน้ำ
แล้วก็แจ้งผู้ปกครองให้เอารถเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ ก่อนที่เพื่อนเรา

ของคนยิงจริงแต่เพราะเอิ้นในกลุ่มเนี่ยมันมีคนนึงค่ะที่เคยมี
เรื่องท้าทายกันอยู่ในเฟซบุ๊คกับมือปืนคือนายบุษกรอืม
แล้วก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวแบบนี้ขึ้นทีนี้ไปถามคุณแม่ของผู้ตาย
นะคะนางทองสายปาสา เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ออกไปดูหมอลำกับลูกด้วยนะไปด้วยกันเลยเนี่ยแม่ลูก
แต่ว่าลูกเนี่ยออกจากงานไปก่อนแม่ยังอยู่ที่งานสักพักเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ได้รับโทรศัพท์มาบอกลูกตายแล้วเพราะว่าถูกยิงแล้วรถเสียหลักตกน้ำ
ซึ่งลูกเนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายแม่บอกแม่ช็อกมาก
เพราะว่าลูกไม่เคยบาดม้างกับใครมาก่อนไม่เข้าใจว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ยังไง
ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยนะคะขอฝากเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยค่ะ เนี่ยหัวอกคนเป็นแม่นะคะอยู่ๆก็ต้องเสียลูกไป
อย่างที่บอกว่ามือปืนรายนี้
ประวัติโชคโชนทีเดียวนายบุษกรคนนี้ค่ะ
ถูกดำเนินคดีข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครอง
แล้วหนึ่งคดีนะคะและปลายปีหก

ใช้อาวุธปืนยิงคู่อริในงานหมอลำที่ตำบลสะคูค่ะ
ยิงไปไม่โดนคู่อริแต่ไปโดนตำรวจ
สพสุวรรณภูมิเจ็บไปสองนาย
แล้วก็มาก่อเหตุยิงวัยรุ่นจนมีคนเสียชีวิตอีก
แล้วก็อย่างที่บอกล่ะค่ะก่อเหตุเสร็จปุ๊บกลับบ้านมาเอ้า
หิวมีดหิวปืนช่วงนี้อยากเจอเจอได้ทุกม่อง
ก็คือเจอได้ทุกที่คือคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะ
บอกว่าอ๋อนี่ไม่สำนึกเลยใช่ไหมกับสิ่งที่ทำลงไป
ยังกล้าโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายแบบนี้ด้วย
แล้วถ้าฟังจากเรื่องที่บาดหมางกันเนี่ยผู้ตายเขาก็ไม่ได้เกี่ยวด้วย
เพราะว่ามีปัญหากับคนอื่น ใช่ค่ะ
แต่เหมือนกับหลอกเขามาเป็นกลุ่มเลยแล้วก็ แล้วกราดยิงเลยใช่ค่ะ